เราจะต้องเห็นรัฐบาลเนี้ยทุ่มเทพละกำลังไปเรื่องหมื่นบาทเนี่ยเยอะมาก
ถ้ามองในในมุมของนักเศรษฐศาสตร์เองเนี่ย
ก็ไม่ได้มองว่านี่จะเป็นวิธีการใช้เงินประมาณ ห้าแสนล้านที่ดีที่สุด
เราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า

ก็ยังมีความผูกโยงอยู่กับคุณทักษิณ

แล้วก็ถ้าเป็นไปตามคาด
เดี๋ยว หัวหน้าพรรคคนใหม่
ก็จะยังคงอยู่ในครอบครัวของคุณทักษิณ
ตอนนี้คุณทักษิณในสายตาของคุณอภิสิทธิ์ยังอยู่โรงพยาบาลตำรวจไหม?

เห็นเขาบอกว่านโยบายนินจาของเพื่อไทยนะฮะตอน ตอนก่อนหาเสียงนะครับ

แต่พอแถลงนโยบายนี้หายไปหมดเลยนะ
แม้เพื่อไทยจะมาบอกว่าเดี๋ยวจะทยอยทยอยมา
ในมุมมองของคุณอภิษฎนะฮะ
วาระเร่งด่วนของพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งการเป็นรัฐบาลคืออะไรฮะ

สิ่งที่น่ากังวลนิดหน่อยก็คือ
เราจะต้องเห็นรัฐบาลเนี้ยทุ่มเทพละกำลังไปเรื่องหมื่นบาทเนี่ยเยอะมาก

ซึ่งเป็นนโยบายที่มีคำถามเยอะ

ถ้ามองในในมุมของนักเศรษฐศาสตร์เองเนี่ย
ก็ไม่ได้มองว่า นี่จะเป็นวิธีการใช้เงินประมาณ ห้าแสนล้านที่ดีที่สุด

ในขณะนี้ ที่จะ สอดคล้องกับความต้องการของของเศรษฐกิจเมื่อเทียบกัน

ไม่นับถึงปัญหาในเชิงปฏิบัติทั้งหมดที่จะต้องเจอบ้างไม่มากก็น้อย
กติกาเงื่อนไขการ ใช้เงินถูก ต้องครับ

และรวมทั้งข้อกฎหมายด้วยนะฮะ
ไปจนถึงประเด็นสำคัญที่สุดที่ยังไม่ได้รับคำตอบชัดเจนก็คือ
เงื่อนไขของการเปลี่ยนได้เงินดิจิทัลกลับมาเป็นเงินบาท

ที่จะพูดง่ายคือการไปขึ้นเงินเนี่ย ค่ะ
ตกลงทำตอนไหนอย่างไร แบบไหนนะครับซึ่ง
ซึ่งจะมีผลค่อนข้างมากนะฮะ
ต่อตัวนโยบายเองต่อเรื่องของวินัยการเงินการคลัง
ต่อเรื่องของ บทบาทของธนาคารแห่งประเทศไทยหรืออะไรก็ตาม

ก็กังวลนิดหน่อยว่า พอเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องหลักที่มันต้องทำ
เพราะมันไม่ทำไม่ได้มันเหมือนมันเหมือนถูกบังคับให้ทำแล้วตอนนี้เนี่ย

ใช่ก็อาจจะทำให้กระทบต่อ ดุลของของนโยบายอื่นๆในภาพรวมนะครับ
เพราะว่าจริงสิ่งที่สำคัญกว่าในแง่หนึ่งก็คือ มันมันไม่ใช่เรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจในขณะนี้
ถ้าถามผมเนี่ย เรื่องโครงสร้าง กับเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องความเป็นธรรมกับกับกลุ่มที่ด้อยโอกาสยากจนแบบเฉพาะเจาะจง ค่ะ
ซึ่งนำไปสู่เรื่องของปัญหาสวัสดิการในระยะกลางระยะยาวเนี่ย น่าจะต้องเป็นเรื่องที่สำคัญกว่า อืมอืมอืม
ให้คะแนนสักเท่าไหร่ครับในยกแรก
คุณจะไปให้คะแนนเขาตอนนี้ไม่ได้แต่ ผมคิดว่าสิ่งที่ทำเรื่องการต่างประเทศดี นะครับผมอยากเห็นประเทศไทยมีบทบาทในการ ในในในต่างประเทศมากขึ้น นะครับแต่ต้องติดตามนะครับ ต้อง ติดตามแล้วก็ต้องประเมินผลอีกทีหนึ่ง อืมค่ะ อืมอืมค่ะ อืมอืมอืมค่ะ
ส่วนตัวรู้จักคุณเศรษฐาเป็นเป็นการส่วนตัวไหมฮะสำหรับ

แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีความสนิทสนมที่ที่จะบอกว่าได้ว่ารู้จักดี นะครับแต่ก็ รู้จักตั้งแต่จริงๆก็คือเป็นเพื่อนของพี่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้ว ก็เห็นบทบาทด้วยอะไรด้วย แล้วก็เจอกันก็พูดคุยทักทายกัน ค่ะ อืมค่ะ อือๆค่ะ
ตอนนี้คุณเศรษฐาวิเคราะห์นะครับ ว่ามีความเป็นตัวของตัวเองสักสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับในสายตาคุณอภิสิทธิ์
เพราะฉะนั้นบทบาทตรงนี้ยังไงยังไงก็ต้องทำนะครับ
ผมคิดว่าเป็นทิศทางที่ดีสำหรับประเทศ
แต่ว่าเรื่องอื่นก็ที่กังวลนิดหน่อยก็คือว่า
หรือเรื่องการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นท่าทีของคุณเศรษฐาที่ชัดเจนนัก ครับ
ที่เราบอกได้เลยว่าอ๋อเนี่ยคือความคิดนายกเศรษฐา
ดูยังยังไม่ค่อยได้ให้คำตอบในเรื่องเหล่านี้ชัดเจนเท่าไหร่ครับ
ภายใต้คุณเศรษฐามีเงาของคุณทักษิณทาบอยู่หรือไม่อย่างไรฮะ

ผมว่ามันคงไม่ใช่แค่นายกเศรษฐาแล้วครับเราเราปฏิเสธไม่ได้หรอ กว่าครับ
พรรคเพื่อไทย นะครับก็ยังมีความผูกโยง อยู่กับคุณทักษิณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในสายตาของประชาชน

แล้วก็ถ้าเป็นไปตามคาด เดี๋ยว หัวหน้าพรรคคนใหม่
ก็จะยังคงอยู่ในครอบครัวของคุณทักษิณ ครับ
คุณอภิษฎกำลังบอกว่าพักเพื่อไทยนี่คือพรรคของคุณทักษิณ
ผมไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วอะไรกันแล้ว
แต่ผมถามว่า ในความเป็นจริง นะครับพรรคเพื่อไทยก็ยังมองว่า ตัวตนหรือสิ่งที่คุณทักษิณทำมา
คือสิ่งที่เขาสารต่ออยู่ดีถึงเขาจะไม่บอกว่าเป็นเจ้าของ
เขาก็ยังยืนยันไม่ใช่หรือว่านั่นคือสิ่งที่เขาพยายามสารต่อ
เรื่องเกี่ยวกับคุณทักษิณติดคุกนะฮะที่กลับมาประเทศ

เนี่ย ติดคุกไม่ถึงไม่ถึงสิบสิบชั่วโมงนะครับ เราว่าแบบนั้นเราก็ไม่เห็นมีภาพแบบนั้น คือ เราเราไม่ได้
เราไม่ได้มองในเรื่องบุคคลนะครับแต่เรามองในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
แล้วก็มองในเรื่องของความเป็นธรรมโดยทั่วๆไป ครับ
ยิ่งไปตอกย้ำปัญหาความเหลื่อมล้ำที่มันเกิดขึ้น
ความจริงความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเนี่ย ก็เป็นปัญหาใหญ่
แต่ว่าหลายคนเข้าใจได้เพราะระบบเศรษฐกิจเนี่ย
เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าโดยตัวของมันเองจะทำให้คนเนี่ยมาร่ำรวยเท่ากันถูก
แต่ว่าพอมันเกิดความรู้สึกว่ามันมีความเหลื่อมล้ำทางกฎหมายหรือไม่
อันนี้มันเป็นความรู้สึกของความไม่เป็นธรรมที่ลบยาก
เพราะฉะนั้นจริงๆใจผมก็ คิดว่าถ้ายืนยันว่าสิ่งที่ทำอยู่ในขณะนี้เนี่ย
มันถูกต้อง มันเป็นธรรม นะ ก็ต้องทำอย่างไรให้มันใช้คำว่าโปร่งใส หรือชัดเจนกว่านี้ นะครับ อืม ครับ อืม
แต่ทีนี้ก็อย่างว่าแหละก็มาถกเถียงกันอีกว่า บอกไม่ได้อีกว่าป่วยเรื่องอะไรเพราะเป็นอะไรต่างๆ
แต่ต้องคิดถึงภาพรวมความรู้สึกของคนตรงนี้
ค่ะ ถามไม่ได้หมายความคิดผมถามตามข่าวนะผมพูดคำนี้เสมอ ตอนนี้คุณทักษิณในสายตาของคุณอภิสิทธิ์ยังอยู่โรงพยาบาลตำรวจไหม

ส่วนตัวคุณอภิษฎรู้จักคุณทักษิณไหมฮะสนิทกันไหม?

ผมคิดว่าทำให้มันปรากฏชัดเจนนะครับว่าหลักเกณฑ์ต่างๆมันคืออะไร นะครับ
แล้วก็ หาทางที่จะให้มันให้คนมีความเชื่อหรือมั่นใจได้ว่ามันเป็นไปตามที่ควรจะเป็น นะครับ ครับ
ผมว่าปัจจุบันนี้มันอึมครึมแล้วก็ถ้าถามคนทั่วไปก็เหมือนกับมันก็คงไม่ใช่อะนะ
เชื่อเลยไหมครับผมย้ำอีกทีว่าคุณทักษิณอยู่โรงพยาบาลตำรวจ เอ่อ

เพราะฉะนั้นถ้ายึดตามเจ้าหน้าที่คุณทักษิณยังอยู่โรงพยาบาลตำรวจ

คือนั่นแหละครับคือคือมันไม่ได้ประเด็นว่าอยู่แม้กระทั่งอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย มันก็เกิดข้อครหาอยู่ อืมอ่า
ว่าที่อยู่นี้เนี่ยมันเป็นไปตามหลักเกณฑ์เดียวกับคนอื่นไหม

ใช่ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าคลายตรงนี้ได้ ก็จะดี นะครับเพราะว่ามันก็จะเป็นปมซึ่งอาจจะนำไปสู่ปัญหาได้ใน อนาคตครับอืม อืมครับ
โดยส่วนตัวยังเชื่อว่าถ้าในวันนั้นไม่เข้าไปร่วม พรรคก็น่าจะอยู่ในสภาพที่แข็งแกร่งกว่านี้
Scenario ไว้เลยว่าถ้าเราไม่ร่วมกับลุงเนี่ยนะฮะวันนี้จะไม่เป็นแบบนี้
ผมคิดอย่างนั้นนะครับอาจจะผิดก็ได้
ก็มีการพูดกันจริงว่าเอ๊ะถ้ามันเกิดในความจริงมันก็เสมือนกับเป็นทางออกอย่างหนึ่ง ให้กับฝ่ายคุณทักษิณเหมือนกันนะ
นะครับผมก็ต้องขอโทษว่าผมไม่สามารถ ที่จะ อืมอืม

แต่ว่าถ้าจะกล่าวหาว่า
ผมเนี่ยไปสั่งการ

ผมก็ต้องยืนยันว่ามันไม่ใช่